แล้วก็มีจำนวนคะแนนเสียงอยู่มากพอสมควร
แต่มีคำถามตามมาว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอเป็นครั้งแรกนั้น
จะเลือกตามกระแสหรือว่าได้พิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับผู้สมัครสอสอและพักการเมือง

มลูกเต้านะ เพราะว่ามันเป็นกระแส ความสำเร็จที่เขาจ้างคนเก่งๆมาทำโซเชียลมีเดียมานำเสนอเนี่ยมันเกิดกระแสทำให้คนหนุ่มคนสาวที่ไม่ค่อยมีเวลาได้คิดใคร่ครวญเนี่ยเขาเคลิ้มไป
เพราะสามารถแปลเป็นคะแนนเสียงสอสอได้กว่าร้อยที่นั่ง
แต่ยังมีคำถามตามมาว่าเขาและเธอเหล่านั้นใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใจก่อนจะหลดปากกาใช้สิทธิ์

ครั้งนี้คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกมีเป็นจำนวนมาก
อันเนื่องมาจากว่าเราห่างหายการเลือกตั้งมานานนะครับ
แล้วก็เกมการเมืองที่ทุกฝ่ายพยายามคิดคำนวณแล้วก็ออกแบบ เพื่อลงสนามการเลือกตั้งเนี่ย
ก็คิดคำนวณบนฐานการเลือกตั้งผลการเลือกตั้งเมื่อปี ห้าสี่

แต่ว่าคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกอีก

ยังไม่เคยได้บอกว่าตัวเองชอบใครไม่ชอบใคร

แล้วก็ถ้าเกิดคนกลุ่มนี้เนี่ยเทคะแนนไปทางใดทางหนึ่งเนี่ย
มันก็จะทำให้เกมที่แต่ละคนคาดเดา
แต่ละพักการเมืองวางแผนเอาไว้เนี่ยเปลี่ยนได้มาก
จะเป็นตัวแปรในสนามเลือกตั้งได้แล้ว

เป็นผู้สร้างกระแสและแสดงพลังให้เกิดขึ้นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแฮชแท็กต่างในโลกออนไลน์

หรือเรียกร้องสิทธิ์ต่างของนิสิตนักศึกษา
แต่การแสดงพลังในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้
จะเป็นแค่การทำตามกระแสหรือไม่
ก็คิดว่าส่วนใหญ่เหมือนถ้าเป็นเด็กวัยสิบแปดเขาก็จะเลือกพรรคเดียว
กันเหมือนเลือกตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนมันเป็นปีแรกที่เรายังไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คิดว่าเด็กๆก็คงเลือกตามเพื่อนๆไม่ก็เลือกตามพ่อแม่

แต่ว่าก็มองว่าไม่ได้เป็นกระแสขนาดนั้น
เพราะว่ามันเลือกตั้งครั้งแรกใครก็อยากไปครับ
แต่ว่า ด้วยการที่ไม่ได้เลือกกันมา สักพักหนึ่ง
ก็คงเป็นปัจจัยที่ทำให้เราอยากไปเลือกตั้งกันมากขึ้นเหมือนกันครับ
แล้วแต่คนบางคนก็เลือกตามกระแส บางคนก็เลือกที่ว่าเขา ดูว่าเขาจะมานำประเทศได้ไหม ว่าจะปกครองประเทศได้เปล่าอะไรประมาณนี้
แต่สุดท้ายไม่ว่ากลุ่ม New Voter จะตัดสินใจอย่างไร
ผลการเลือกตั้งของพวกเขาและเธอในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
จะเป็นตัวชี้ว่าต้องการจะบอกอะไรให้กับคนรุ่นเก่า
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาแล้วหลายครั้งได้รับทราบ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน